จากข้อมูล ห้า ปีที่ผ่านมาการใช้ไฟช่วงหน้าร้อนไม่มีลดลงเลยนะครับ มีแต่เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นครับ และคุณผู้ชมคนไทยทุกคนสามารถร่วมมือกันกับภาครัฐ ประหยัดไฟง่ายๆ สี่ วิธีครับ เพราะว่าการประหยัดไฟทุกๆร้อยละหนึ่งหรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นเราประหยัดเงินค่าใช้ไฟได้ถึง หกพัน ถึง เจ็ดพัน ล้านบาท ติดตามจากรายงานของ

นวนเครื่องปรับอากาศในประเทศทั้งหมด เก้าล้านสามแสน เครื่อง วิธีง่ายๆที่คนไทยจะช่วยประหยัดการใช้ไฟฟ้า
ให้คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงาน จะประหยัดการใช้ไฟฟ้าลงทันที หนึ่งพันสามร้อย เมกะวัตต์
แค่ปรับเพิ่มอุณหภูมิจาก ยี่สิบห้า องศาเป็น ยี่สิบหก องศา
เพราะอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้น หนึ่ง องศาเซลเซียส
จะช่วยประหยัดไฟฟ้าได้ร้อยละสิบ
หรือลดการใช้ไฟฟ้าลงทันที หนึ่งพันแปดร้อย เมกะวัตต์
ทั้งสองวิธีนี้ต้องอยู่บนสมมุติฐานที่ทุกครัวเรือน
หรือภาคธุรกิจและโรงงานอุตสาหกรรมต้องทำพร้อมๆกัน
การลดพีคคราวนี้เนี่ยเราต้องการที่จะส่งสัญญาณให้คนไทยเนี่ย
รวมพลังสามัคคีทำเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ในเรื่องเดียวกัน พร้อมกัน
จะส่งสัญญาณเป็นพลังมหาศาล
ในการที่จะช่วยประเทศชาติรอดพ้นจากวิกฤตพลังงานครับ
โทรทัศน์ที่เลิกใช้งานควรปิดไฟสแตนบาย
เพราะหากคนไทย ห้า ล้านครัวเรือน หรือร้อยละ ยี่สิบห้า ของประเทศ ช่วยกันปิดไฟสแตนบาย เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ
ก็จะประหยัดได้ปีละ ยี่สิบสาม ล้านบาท การถอดปลั๊กคอมพิวเตอร์เมื่อเลิกใช้งาน
ติดตั้งระบบลดกระแสไฟฟ้าเข้าเครื่องเมื่อพักการทำงาน

นอกจากนี้หากเปลี่ยนมาใช้อุปกรณ์ประหยัดไฟฟ้า
อย่างเครื่องปรับอากาศฉลากเบอร์ ห้า
จะช่วยประหยัดไฟฟ้าได้ร้อยละ๓๐
เทียบกับเครื่องปรับอากาศทั่วไป

การได้ทั้งประโยชน์ระยะสั้นประหยัดเงินในกระเป๋า
กับการได้ประโยชน์ในระยะยาว
ในการที่จะตระหนักรู้การใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่าเนี่ย

อันนี้ไม่นับรวมว่าประเทศชาติเอง
ก็จะได้รับอานิสงส์จากการที่ พีคไฟฟ้า

ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราลด peak ไฟฟ้าได้
เราก็จะสามารถเลื่อนหรือขยับโรงไฟฟ้าต่างๆ

การใช้ไฟฟ้าของคนไทยในแต่ละปี
รวมอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านหน่วย
หากร่วมมือการประหยัดการใช้ไฟฟ้า

ณนิชา ดอนสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน